บุรีรามยูเนเต็ดนะครับเมื่อวานมีการปล่อยคลิปเปิดตัวชุดเยือนฤดูการใหม่นี่แหละครับ
นำมาในโทนสีขาวนะครับมีลวดลายด้วย
นำโดยสามแข้งทีมชาติไทยทั้งสุประโชคสารชาติสุพนัทเหมือนตาแล้วก็พีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ

บางช่วงบางตอนชื่อเพลงว่าเสื้อกูครับลองไปฟังกันดูครับ
ก็นัดต่อไปนะครับบุรีรัมย์มีโปรแกรมลงสนามไทยลีกเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สิบแปด กันยายนนี้

ก็ถือว่าเป็นสีสันแล้วก็การลงทุนนะครับทุ่มทุนในการสร้างสื่อของสโมสรหลายทีมในยุคนี้ของวงการฟุตบอลไทยนะครับ